บ Star Wars หลบไปได้เลย ถ้าหากมาบ้านเราประเทศไทย
เจอหวยอลละเวงไม่รู้กี่คู่ต่อกี่คู่แล้ว
รอบนี้มางวดใหม่ฮะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
มีการสั่งอายัดสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เรียบร้อยครับ

ไล่เลียงเหตุการณ์ทีละขั้นทีละตอน
แม่ค้าสลากมาขอแรงก่อนนะมาขอแรงทนายรณรงค์ช่วยหน่อย
มาที่สำนักงานทนายความคู่ใจถนนแจ้งวัฒนะที่ปากเกร็ดนนทบุรี
มาขอความช่วยเหลือนะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ย
มาขอความช่วยเหลือเพราะมีลูกค้าจองมา
แต่พอถึงเวลาแล้วก็ยังไม่ยอมจ่ายเงิน
แล้วมาจ่ายเมื่อไหร่จ่ายหลังที่มีการประกาศรางวัล ออกไปแล้ว
แล้วพอประกาศรางวัลไปแล้วจ่ายก็ไม่ครบอย่างที่มีการตกลงกันไว้อีกต่างหาก
ในเมื่อจ่ายไม่ครบเท่ากับว่าสลากยังอยู่ในอานัตการครอบครองของแม่ค้า

และในนั้นเมื่อลูกค้าเขาไม่ซื้อเขาไม่ได้มาจ่ายเงินครบถ้วน
ทางแม่ค้าก็ต้องส่งสลากคืนสู่ต้นสังกัด
คือมันก็เป็นการแบกรับของแม่ค้าถูกไหมค
ใช่ฮะดังนั้นก็ต้องสลักที่สุดแล้วนะ
สลากเนี่ยจะต้องไปสู่คืนต้นสังกัดไม่ว่าใบนั้นจะถูกหรือไม่ถูก
เพราะนี่ไม่ใช่ของแม่ค้าแต่ต้องคืนสู่ต้นสังกัด
แต่ไปมาแม่ค้างงเลยฮะ
อยู่ดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาขออายัดรางวัลที่หนึ่ง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วงวดที่เมื่อไหร่นะ
จริงแล้วเป็นงวดที่ตั้งแต่สิบห้ากรกฎาคมที่ ผ่านมา ค่ะ
จริงลูกค้ารายนี้ไม่ได้อยู่บ้านเราประเทศไทยแต่อยู่ต่างประเทศ

ซื้อมาสั่งมา ยี่สิบเก้า ใบต้องจ่ายเงินในห้วงเวลาทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ สองพันหกร้อย ต้องจ่ายเงิน สองพันหกร้อยสิบ บาท
ต้องจ่ายมาก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ไปนี่สิบห้านะ นี่พูดถึงสิบห้านะฮะ ค่ะ
ไอ้สลากออกมาไหน สิบหกเอาก็ต้องจ่ายก่อนถูกต้องแล้วนะฮะต้องจ่ายก่อน สิบเจ็ดนาฬิกา สิบหก
แต่ไปมาเฮ้ยข้ามไปวันที่จะออกแล้วนะ
พอข้ามไปวันที่ออกเนี่ยจึงมาจ่ายแล้วจ่ายไม่ครบอีกต่างหาก
ดังนั้นก็เลยจะต้องมีการส่งสลากคืนไปอย่างที่อธิบายไว้
แต่ไปไปมาเอ้าแล้วทำไมตำรวจถึงมีการอายัดอะ ค่ะ
ยัดสลากได้ไงอะ ตำรวจทำงานไวเกิน คุณชนันชิตา คุณชนันทิตาเนี่ยฮะน้องขนมแกเป็นเจ้าของบริษัทสิงห์ล้านนาลอตเตอรี่จำกัดหน้าตาสะสวยคนนี้นะฮะ แกบอกว่าตำรวจทำงานเร็วๆฮะ ได้ด้วยเหรอ ค่ะ
ก็เลยมาสอบถามตำรวจภูทรวังสามหมอบอกคนแจ้งเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสลากด้วย
คนแจ้งอยู่ในประเทศไทยเพราะเจ้าของสลากผมบอกแล้วใช่ไหมอยู่ต่างประเทศ
ใช่ คนแจ้งอยู่ประเทศไทยและคนแจ้งเป็นพ่อของคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของสลากนะฮะ
เจ้าของสลากเนี่ย ชื่อว่าคุณสิริลักษณ์อายุ ยี่สิบห้า ปี และคนแจ้งก็เป็นตำรวจด้วย
เป็นตำรวจที่ไหนวังสามหมออ้าวเฮ้ยตำรวจดำเนินการเร็วขนาดนี้เหรอ
ถ้าตำรวจทั่วประเทศทำงานได้รวดเร็วขนาดนี้แป๊บเดียวออกหมายอายัดตุบตับตุบตับตุบตับ
ไม่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานประเทศเราจะมีความเจริญรุดหน้าไปเยอะ
แต่ว่ารอบนี้เฮ้ยทำไมมาเร็วกับคดีนี้หลายคนงงคดีหวยสามสิบล้าน
ลุงจรูนครูปีชา โอ้กุมหน้าผากเลยเอาขาขึ้นมากายเลยตำรวจก็งงอยู่นาน โอ้ ค่ะ
ตำรวจก็ทำงานเต็มที่แต่ว่างานนี้มีการสั่งอายัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทางบริษัทเนี่ยก็งงเหมือนกันว่ามันกลับคืนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท
แล้วทำไมตำรวจมาตีตาตีตาเป็นการอายัดได้
ทนายรณรงค์บอกอย่างนี้ใช้คำว่าสงสัยธรรมดาไม่ได้
ใช้คำว่าโคตรโคตรสงสัยเลยสงสัยทำไม
ตำรวจไทยทำงานไวเนี่ยผิดปกติเหลือเกิน
แต่ก็เข้าใจว่าพอสอบถามมาแล้วนะว่าการมาขอแจ้งเนี่ย
เหมือนคุณพ่อเป็นคนดำเนินการและคุณพ่อก็เป็นตำรวจอยู่ภูทรวังสามหมอด้วย
ดังนั้นเราก็มีความมีความรวดเร็วฉับไวผิดปกตินะฮะ
แต่ตอนนี้เอาให้ดีนะต่อให้มีคุณพ่อเป็นตำรวจอยู่ที่โรงพักนี้
แต่หากตำรวจที่มีส่วนในการออกหมายอายัดอันนี้ทำเองระวังตัวไว้
ไม่ได้ขู่ระวังตัวไว้ว่าตำรวจนายที่ว่านี้อาจจะถูกฟ้องกลับได้
เหมือนกันเดี๋ยวฟังจากทนายรณรงค์ฮะ
เพราะงั้นเดี๋ยวต้องไปดูที่ว่าตำรวจใช้อำนาจตามหน้าที่ตามกฎหมายไหม
คนที่ถูกสลากในอายุ ยี่สิบห้า ปี มอบอำนาจให้กับบิดา
แล้วก็ทางนี้บอกว่ามีการข่มขู่กันด้วย
ในคดีทั่วไปนะเพราะทนายไปทำที่บุรีรำมายังไม่ไวขนาดนี้
สุดท้ายทนายต้องไปร้องศาลเอาอะแล้วสารมีคำสั่งออกมาให้
ถึงจะได้มีการอายัดกัน อันนี้มันจะเหมือนกับหวยสามสิบล้านนะเนี่ย อ่า
ตกลงแล้วคือมีความรวดเร็วผิดสังเกต
รายงานก็เลยบอกว่าทางทนายรณรงค์เองก็เลยไม่แน่ใจว่า
เอ๊ะทำไมมันถึงทำเร็วขนาดนี้นี่จังหวัดอะไรนะ

จังหวัดนนทบุรีมีความรวดเร็วได้ขนาดนี้
เอาให้ดีเดี๋ยวจะมีการฟ้องกลับได้เหมือนกัน

หวยอลละเวงเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วบ้านเราประเทศไทยนะฮะ
เอาล่ะสิเอาล่ะสิ เดี๋ยวเราดูนะคะ อืม ฮะ